ที่เป็นข่าวมาวันสองวันนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสองตุลาคม

พยายามจะแทรกจะปาดหน้ารถบรรทุกที่เขาขนของมา
แล้วก็ถึงขั้นเนี่ยครับไปท้าตีท้อต่อยทำร้ายเขาด้วย
แล้วก็โทรศัพท์มือถือเขาก็แตกไปเครื่องหนึ่ง

แท็กซี่คนนี้เนี่ยชื่อนายทวีศักดิ์

แล้วก็ถูกแจ้งความไว้ที่สนชนะสงครามนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุกระทบกระทั่งมีเรื่องมีราวกับ
ผู้ที่เขาเป็นเจ้าของรถบรรทุกขนของ

ไปพบตำรวจสนชนะสงครามเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับ
กรมการขนส่งทางบกก็ได้เปรียบเทียบปรับไปแล้ว
กรณีการขับรถสาธารณะแล้วก็ไปขับรถเบียดแซงเขา
แสดงกิริยามารยาทตามคลิปนะครับปรับแล้วเป็นเงินเนี่ยสามพันบาทนะฮะ
แล้วก็สั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถสาธารณะเป็นเวลาหนึ่งเดือน
แต่ปรากฏว่าพอคนเห็นคลิปนี้นะแล้วก็เห็นหน้าเนี่ยบอกว่า
โอ้โหที่แท็กซี่คนนี้ออกมาบอกว่าผมผิดไปแล้วอ่า
ยังไงขอให้สังคมเข้าใจผมด้วยผมเจอแบบนู้นแบบนี้ก็เลย
ทนไม่ไหวอารมณ์ร้อนเนี่ย คนบอกว่าอันนี้ไม่ใช่กรณีแรกนะ
ใช่ค่ะมีคนที่เคยเป็นผู้เสียหายแล้วก็จำได้เลยว่าคนขับแท็กซี่คนเดียวกันเลยอะ
เขาก็เลยมาโพสต์คลิปเหมือนกันว่านี่ไงคนเดียวกันผมก็โดน
ไม่ใช่หัวร้อนครั้งแรกเพราะฉะนั้นแบบเออเห็นใจผมหน่อยเนี่ย
ผมถูกแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันจะใช่เหรอ
อย่างนี้ มีผู้ที่ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของแท็กซี่คนนี้นะครับ
โดยนำคลิป ที่เขาถูกท้าต่อยบนถนนเมื่อห้าตุลาคม
ผู้ที่เปิดเผยคลิปชื่อนายสมหมายแซ่เอี้ยวนะครับ
บอกว่าเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาระหว่างขับรถบนถนนบรมราชชนนี
ก็ถูกนายทวีศักดิ์นี่แหละขับรถมาปาดหน้าแล้วก็ลงมาทุบรถทุบกระจกเขา
แล้วใช้เท้าเตะข้างรถของเขาด้วยจนเป็นรอยเท้ายุบลงไปเลยอะ
ตอนนั้นไปแจ้งความไว้ที่สอนอธรรมศาลาตำรวจออกหมายเรียกไปหนึ่งครั้ง
ซึ่งตอนนั้นนายทวีศักดิ์ขับแท็กซี่สีเหลือง
ต่อมาวันที่ห้าตุลาคมเขาก็ขับรถไปหาลูกค้าแถววัดพระแก้ว
แล้วบังเอิญไปเจอนายทวีศักดิ์เลย นะ
ก็เข้ามาท้าต่อยเขาอีกเขาก็เลยบันทึกคลิปวิดีโอเก็บไว้
ซึ่งนายทวีศักดิ์ เปลี่ยนขับแท็กซี่สีเขียวแล้วเป็นเหลืองเขียว
จากวันเกิดเหตุครั้งแรกเนี่ยสีเหลืองวันนี้มาเหลืองเขียว
พอเห็นว่านายทวีศักดิ์ท้าต่อยกับกรณีของรถบรรทุกล่าสุด
ก็เลยตัดสินใจเอาคลิปที่ตัวเองอัดไว้ตอนที่มีเรื่องกับนายทวีศักดิ์เนี่ย
เอามาโพสต์ว่าเนี่ยคนนี้บุคคลคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนะ
แล้วยังบอกว่าหลังจากที่เขาแชร์คลิปออกไปปรากฏว่า
มีผู้เสียหายคนอื่นอีกเยอะเลย
ส่งคลิปของนายทวีศักดิ์ที่ไปหาเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ยมาให้ดู

หลวงครับที่ว่าผมแชร์คลิปออกไปก็คือ เกิดเหตุเมื่อวันที่ห้า ในกรณีที่ว่าเขา เจอเขาโดยบังเอิญ

เขามาขับแท็กซี่มันเสื่อมเสียวงการแท็กซี่
มีแต่ด้านลบด้านลบมันก็ดูไม่ดีครับ
เดี๋ยวดูนะครับที่เขาอัดคลิปเอาไว้

มาหลายคันแล้วกูรู้ เตรียมรวจครับ
ไม่พี่ จับทั้งคู่ได้ครับ
ผมยอมแต่ว่าคันนี้เคยเตะรถผม

สอนอเอ่อ อะไรนะครับ ผมมีใบ
ไปไปไปแจ้งความดีกว่าจับจับจับให้หน่อยครับ

ผมให้ดูครับ ผมผมโชว์ให้ได้ครับคันนี้เขาเคยเปลี่ยนมาหลายคันแล้วนิสัย ถอยจอดแล้วเอาออกเนี่ย
ไม่ดีครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ

เป็นระเบียบเรียบร้อย จับหน่อยครับแจ้งความแล้วได้ครับได้ครับ
พี่มาดู มาดูพี่รอยมันเตะรถ
ผมเนี่ยมันขับมันขับหลายคันแล้วเนี่ย

มามาไม่ได้มากูต้องไปอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยมึงก็ไปได้ชาวบ้านหลายรอบ
แล้วกูเห็นแล้ว ต่อหน้าตำรวจมึงยังทำอย่างนี้เลย พี่ดูเอา ต่อหน้าตำรวจมึงยังทำอย่างนี้เลย เราก็พยายามที่จะ ให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งนายทวีศักดิ์ด้วยนะฮะ ค่ะ
ก็เลยพยายามติดต่อไปถามว่าเออไอ้คลิปที่เขาบอกว่าโอ้โหไม่ใช่

อาจจะว่ายังไงก็โทรไปหานะครับแต่ว่าไม่ได้เจอได้ไม่ได้คุยด้วยนะครับ
มีภรรยาของนายทวีศักดิ์รับสายนะครับ
โดยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ถูก เปิดเผยเผยแพร่อะไรออกมาเนี่ย
ยืนยันว่าสามีของเธอไม่ได้เป็นฝ่ายผิด
และไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มเรื่องก่อน
เนื่องจากคู่กรณีนั่นแหละเป็นฝ่ายยั่วโมโหสามีของเธอ
เป็นคนหาเช้ากินค่ำเพราะฉะนั้นไม่มีเวลาไปหาเรื่องชกต่อยกับใครแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวต้องกลายเป็นเป้าของสังคม
โดนด่าไปยันลูกเพราะฉะนั้นขอวอนสังคมให้ไตร่ตรองเรื่องราวแต่ละเรื่องให้ดี
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหรือไม่ก่อนจะตัดสินใจมาพิพากษาครอบครัวของเธอ
ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมบังเอิญหรืออะไรมันมีหลายเหตุการณ์เหลือเกินไง
คนก็จำหน้าได้ ก็ไม่เป็นไรให้ก็ชี้แจงได้ ใช่ไง นะคะ